สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับพร้อมกับการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาว่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนนั้นต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เอง
หลายคนออกไปตามวัดต่างนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมทางศาสนาอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ที่ตอนนี้เป็นฤดูฝนอย่างเป็นทางการเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
กระแสลมหลักที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเราเป็นกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ในขณะที่กระแสลมด้านบนนะครับก่อนหน้านี้เป็นกระแสลมจากฝั่งตะวันตก
ตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศทางนะครับเป็นกระแสลมจากฝั่งตะวันออกนะครับ
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ประกอบกับก่อนหน้านี้เองมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ขณะนี้ครับเมืองไทยของเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าในวันพรุ่งนี้
ใครที่จะไปทำบุญตามวัดต่างในแต่ละพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่ต้องระวังฝน
จุดไหนต้องระวังภัยต่างที่จะเกิดจากฝนที่ตกลงมาสะสมต่อเนื่อง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ
จุดที่ต้องระวังฝนหลักมีดังนี้นะครับ
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่ลำพูนตากสุโขทัย

ภาคอีสานนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่

นครราชศรีมาชัยภูมิ

ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหก

พรรณบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏ

นครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จังหวัดที่ต้องระวังฝนก็ประกอบไปด้วย
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลาครับ
ฝั่งอันดามันจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนครับ
ในขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ฝนในฤดูฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลักเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการก่อตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็มีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ
ยังไงใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็พกอุปกรณ์กันฝนไปด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ